เอาล่ะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการดีกันบ้างดีกว่า

แล้วลูกสาวถามคำถามหนึ่งขึ้นมา
ถึงกับตกใจ
แต่จริงแล้วตกใจนี่เพราะดีใจนะ

กับโครงการโอกาสทองคุยเรื่องเพศกับลูก
ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญที่พ่อแม่
ควรจะได้พูดคุยเรื่องเพศกับลูกได้อย่างเปิดเผย

เขาจัดเนี่ยสามกิจกรรมด้วยกันค่ะ
กิจกรรมแรกเป็นแบบประเมินความพร้อมคุยเรื่องเพศกับลูก
โดยอาจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูล กุมารแพทย์เวชศาสตร์
วัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดี

นอกจากนี้ยังมีคอร์สอบรมหลักสูตรพลิกมุมมองเรื่องเพศคุยกับลูกเชิงบวก
อันนี้เป็นคอร์สอบรมที่จะช่วยสร้างความมั่นใจกับผู้ปกครอง
ด้วยการแบ่งปันประสบการณ์และเรียนรู้ร่วมกันกับผู้ปกครองทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งก็จะมีการจัดอบรม สี่ รอบด้วยกัน แปด จังหวัดทั่วประเทศ
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ยาวไปจนถึง ยี่สิบห้า กันยายนเลยค่ะ
ใครสนใจคุณผู้ชมเราขึ้นเบอร์เอาไว้ให้นะคะโทรไปติดต่อสอบถามแล้วก็สมัครได้เลย
และอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะอันนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าน่าจะเรียกว่าแจกจ่ายกันได้ทั่วทุกครอบครัวเลยนะคะ
สำหรับหนังสือคู่มือโอกาสทองคุยเรื่องเพศกับลูก
อันนี้นี่รวมความรู้เสริมความเข้าใจ ทัศนคติแล้วก็ทักษะการคุยเรื่องเพศสำหรับผู้ปกครองที่จะเริ่มคุยเรื่องเพศกับลูกได้ง่ายขึ้น
นี่ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเขามีสองสีนะ สีม่วงสีน้ำเงิน คือบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็อยากคุยแหละแต่ไม่รู้จะจะเริ่มยังไง ค่ะ
บางทีลูกเองก็อาจจะอยากถามแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงเหมือนกันไม่รู้ว่าถามแล้วจะโดนดุไหมเดี๋ยวจะหาว่า คิดอะไรไม่ดีหรือเปล่า
มีคู่มือเล่มนี้ไว้ก็น่าจะเป็นการรวบรวมความรู้ ถ้าพูดกันลำบากอะยื่นให้ลูกอ่าน ก็ดี หรือพ่อแม่เอามาอ่านไว้ก็จะได้เป็นแนวทางว่า สมมุติว่าถ้าสังเกตแล้วลูกมีคำถามแบบนี้ หรือว่าลูกมีพฤติกรรมเป็นแบบนี้ควรจะต้องทำอย่างไรพูดคุยอย่างไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะหลังๆเราค่ะ อืมค่ะ
รณรงค์ให้ให้ความสำคัญในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาเพราะว่าประเทศไทยอย่างที่เคยรายงานไปเรื่องของสถิติ เราเนี่ยติดอันดับ top three เลยนะคะสำหรับปัญหาเรื่องเพศในวัยรุ่นแล้วก็สำหรับปัญหาท้องไม่พร้อมในวัยรุ่นอายุน้อยที่สุดด้วยในภูมิภาคเอเชียค่ะ
ก็คือเมื่อเด็กอยากคุย เมื่อมีโอกาส เมื่อจำเป็นต้องคุยแล้วก็เนี่ยมีรายละเอียดเยอะเลยในนี้นะคะ อืม ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกรับได้ขอรับได้หมายเลข เดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ ค่ะ